ผมมีควันหลงวาเลนไทยมาฝาก

น้องนักเรียนเขามีวิธีการแสดงความรักกับคุณครูด้วยการเอาสติ๊กเกอร์รูปหัวใจไปติด
คือจริงแล้วการเอาสติ๊กเกอร์รูปหัวใจไปติดเสือเผื่อนไปติดคุณครู
มันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของแบบนักเรียน

ถมมัธยมกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร

แล้วโดนเด็กลุมติดเห็นแต่ลูกตา
คือแบบมันเยอะมากเขาได้ฉายาเป็นมิสวาเลนไทยเลยนะ
คุณผู้ชมไปดูหน่อยว่าเขาติดเยอะขนาดไหน
คนในโซเชียลโอ้โหแชร์กันเยอะมาก
นี่อันนี้คือบรรยากาศวาเลนไทยที่โรงเรียนเทพปัญญา
อำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานี

นี่เขาก็เป็นการแชร์ภาพ

ดูโดนแปะดิเออเด็ก

ได้รับคัดเลือกให้เป็นมิสวาเลนไทย

ตัดสินจากจำนวนสติ๊กเกอร์รูปหัวใจที่เด็กเอาไปติดให้
เยอะที่สุดได้ตำแหน่งนั้นไป

ลำบากเลยแหละไม่รู้จะนับอนูส่วนไหนบ้าง
ดูสิเด็กก็ติดหน้าตาติดกันหมดเลยนะฮะ
คุณครูคนนี้คือนางสาวชมัยพรสมออน
หรือว่าคุณครูตุ๋มติ๋มอายุยี่สิบสี่ปี

บอกเปิดใจบอกว่าดีใจนะ
ประทับใจด้วยที่เด็กมอบสติ๊กเกอร์ให้
ก็ถือว่าเป็นกำลังใจอย่างดีในการทำหน้าที่คุณครูต่อไปนะครับ
รู้สึกดีใจตั้งแต่เด็กบอกให้นั่งลงก่อนนะคะ teacher

แล้วก็คิดว่าเราสอนอยู่ทุกวัน
ก็ไม่คิดว่าเด็กจะแบบรักมากขนาดนี้ค่ะ
โดยเฉพาะรูปหัวใจมากกว่าเป็นพันดวงค่ะ
ที่มาอยู่ในตัวเรา

ตอนแรกมันเห็นแต่ลูกตาไงอย่างที่บอก
พาไปดูอีกเรื่องหนึ่งด้วยดีกว่าค่ะที่แปลงดอกไม้
ห้วยสำรานห้วยเจริญจังหวัดอุดรธานี
นี่เลยเขามีงานวิวาหวานนะคะ

โอ้โห นี่พระเอกนางเอกของงานเลย
กลางสวนดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน
มีคู่รักสามสิบคู่ร่วมจดทะเบียนสมรส

คู่รักคู่นี้คือคู่รักที่มีอายุมากที่สุดค่ะ
คุณยายพรมเลาะหนองวัยเจ็ดสิบแปดปี
กับคุณตาสวยเลาะหนองวัยเจ็ดสิบหกปี
เป็นชาวนาแล้วก็รับจ้างด้วยนะคะ

หลังแต่งงานกันมานานห้าสิบแปดปีแล้ว

คือคุณยายอายุมากกว่าคุณตานิดนึง สองปีคุณตาก็เลยจะมีความอ้อนเบา นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับน่ารักมากอ้าวไปดูกันที่บริเวณสวนไม้ดอกเมืองหนาวอำเภอเบตงจังหวัดยะลากันบ้างครับ

ภายใต้ชื่อเบตงที่รักรักที่สุด
ใต้สุดสยามซึ่งมีคู่รักสามสิบสามคู่เข้าร่วมกิจกรรมนี้
รวมไปถึงตาอีนทองเรืองอายุแปดสิบปีกับยายหนูพุ่มเรืองพักดีอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ไม่แพ้กันใช้ชีวิตคู่มานานกว่าสี่สิบปี
มีลูกห้าคนมีหลานเต็มไปหมดเลย
ก็เลยมีการแนะนำแบบนี้พาคุณตาคุณยายสองคนนี้
จดทะเบียนสมรสซะเลยให้ถูกต้องตามกฎหมาย
จะได้มีสิทธิ์ในการจัดการเรื่องของสินสมรสร่วมกันให้กับลูกหลานต่อไป
ส่วนบรรยากาศที่สำนักทะเบียนอำเภอเมืองปฐุมธานี
ก็คึกคักไปด้วยคู่รักแน่นเลยนะคะเก้าสิบคู่

อ้าวทำไมดิฉันได้อ่านแต่คู่รักอายุเยอะเนอะ
คู่รักที่อายุมากที่สุดชนะคู่รักคู่เมื่อกี้เลยนะคะ

อายุ เจ็ดสิบห้า ปีค่ะ ทั้งคู่เนี่ยนะครองรักกันมานาน ห้าสิบห้า ปีแล้ว
มีลูกด้วยกันสามคนอยู่กินกันมายังไม่ได้จดทะเบียน
ก็เลยถือโอกาสนี้แหละจดทะเบียนไปเลย

สมัยก่อนเขาอยู่ด้วยกันมานานได้มากขนาดนี้นะ
มีคนเคยเขียนเป็นคำพูดคำคมไว้บอกว่า
ตากับยายเราหรือคนสมัยก่อนเขาอยู่ด้วยกันยืนยาวขนาดนี้
เพราะเขาเกิดมาในยุคที่เวลามีอะไรเสียเนี่ย
เขาซ่อมเขาไม่ได้ทิ้งแล้วซื้อใหม่
ถูกต้องแล้วก็ไม่ได้มีโซเชียลคือใช้การคุยกันมากกว่านะครับ
ท้ายกันที่ปางช้างแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่

ร่วมพิธีแต่งงานและจดทะเบียนสมรสบนหลังช้างในวันแห่งความรัก

รวมทั้งกะเหลี่ยงคอยาวไปร่วมขบวนขันหมากด้วยนะครับ
ก็มีพิธีบายสีสู่ขวัญตามประเพณีล้านนา
ท่ามกลางญาติพี่น้องนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่โอ้โหไปร่วมบรรยากาศกันชื่นมื้นทีเดียว
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศวาเลนไทยทั่วประเทศ
นำมาฝากกันหน่อยเป็นควันหลงนะครับ